วันนี้หลายพื้นที่นะครับบริเวณตอนกลางของประเทศไทย

หลังจากที่ก่อนหน้านี้หายไปนานเลยทีเดียว
และหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับน่าจับตา
เพราะว่ากลุ่มฝนนั้นมีโอกาสกระจายตัวขึ้นไปปกคลุมทั้งภาคเหนือภาคอีสาน

คุณผู้ชมก่อนหน้านี้อย่างที่ได้เห็นนะครับ
ฝนส่วนใหญ่นั้นก็เป็นผลพวงจากพายุที่มีการดูดเข้าสู่ศูนย์กลางพายุนะครับ

ใครจะไปบริเวณดังกล่าวก็ต้องระวังกันด้วย
นี่คือการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้สีเขียวคือจุดที่มีฝนตกเยอะนะครับ
ก็ยังส่วนใหญ่เป็นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ
ภาคตะวันออกจันทบุรีจังหวัดตราดนะครับ

พื้นที่เหล่านี้มีโอกาสเจอฝนตกสะสมนะครับ

บริเวณตอนกลางอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
เพราะว่าอุณหภูมินั้นลดต่ำลงมา
เหลือเพียงแค่ สามสิบถึงสามสิบสอง เท่านั้นในบริเวณตอนกลางนะครับ
นั่นก็หมายความว่าในช่วงวันอาทิตย์นั้นมีโอกาส

หรือไม่ก็มีเมฆนะครับเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ดังกล่าว

นี่คือการคาดการณ์ช่วงเย็นวันนี้นะครับ
สังเกตว่าก็ยังมีตกอยู่บ้างนะครับ
บริเวณพื้นที่ตอนบนของภาคใต้นะครับ

จะเริ่มมีฝนเข้ามาปกคลุมอีสานนะครับ

อีสานนะครับอาจจะต้องเตรียมรับมือหน่อย
โดยเฉพาะใครที่อยู่บริเวณที่ติดกับแม่น้ำโขงนะครับ

มีการทดสอบระบบกระแสไฟฟ้านะครับ
อาจจะมีการปล่อยกระแสน้ำออกมา
เขื่อนจึงทำให้ระดับน้ำมันอาจจะเพิ่มสูงขึ้นเร็วกว่าปกติ
ยังไงใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวติดตามข่าวจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ